คุณสุภาพคลี่ขจายค่ะยังคงขีดเส้นใต้ต่อเนื่องหลายหลายเส้น
วันนี้เพิ่มอีกหนึ่งเส้นนะคะสำหรับคำว่าทวงคืนผืนป่านะคะ
ตามคำสั่งของหัวหน้าคอสชโดยเฉพาะการดำเนินการกับรีสอร์ทที่ไปบุกรุกพื้นที่ป่าสงวนต่างๆทั่วประเทศนะคะ
ติดตามรายละเอียดเพิ่มเติมค่ะจากคุณสุภาพเลยค่ะเชิญค่ะครับ
เพราะว่า มีแฟนรายการไลน์เข้ามา บ่อยมากว่า อย่าลืมเรื่องทวงคืนผืนป่า
เพราะว่าถ้าเงียบไปก็ไม่รู้ว่าเขาทำอะไรไปถึงไหน

ขึ้น ถามกันมาเยอะเลยครับว่า เรื่องการทวงคืนผืนป่าที่
เคยเป็นข่าวมาเป็นระยะระยะ มาถึงตอนนี้อะไรไปถึงไหนกัน
ยังไงเอามาบอกกล่าวกันหน่อย แล้วจากนี้ไปจะทำกันยังไง
เอาทีละส่วนนะครับ เอาเรื่องของกรมป่าไม้ก่อน คือทวงคืนผืน
ป่าเนี่ยแยกแยะดีๆนะครับมีสามส่วน กรมป่าไม้ กรมอุทยาน และ
ก็ที่สามสปก ที่จำนวนมากกว่าเพื่อนในการบุกรุกก็คือ กรมป่า
ไม้ รองลงมาเป็นกรมอุทยาน รองลงมาถึงจะเป็นสปก ถามว่าใน
ส่วนของกรมป่าไม้ไปถึงไหน ตอบว่า คำชี้แจงจาก
อธิบดีชลทิศสุรัสวดี มีคำตอบมาอีกแล้วครับว่าท่าน
ได้ทำอะไรไปถึงไหนคนที่เห็นในจอนี่แหละท่านอธิบดี ท่าน
ธิบดีให้ข้อมูลว่า ผลของการตรวจสอบข้อมูล บ้านพักตาก
อากาศรีสอร์ทที่อยู่ในป่าสงวนแห่งชาติ ยอดรวมทั้งหมด
ราย แล้วถ้าแยกรายภาคท่านดูในจอ ภาคเหนือเนี่ยมากที่
สุด หนึ่งพันกับยี่สิบห้าราย ภาคกลาง สองร้อยยี่สิบเก้าราย ภาค
สาน สี่ร้อยราย ภาคใต้
ราย รวมทั้งหมด หนึ่งพันเก้าร้อยห้าสิบแปด ราย
เจ้าหน้าที่ตรวจสอบเสร็จแล้ว สี่ร้อยเจ็ดสิบหก ราย
ในสี่ร้อยเจ็ดสิบหกรายเนี่ย เอาลองจำแนกดูนะครับ ในสี่ร้อยเจ็ดสิบหกรายเนี่ย แจ้ง
ความดำเนินคดีเพราะไม่มีเอกสารสิทธิ์ เก้าสิบสี่ ราย อันนี้อยู่ใน

ดำเนินคดีอยู่ พวกนี้ไม่มีเอกสารสิทธิ์ รองลงมา
เป็นรีสอร์ทที่ผู้ประกอบการนำเอกสารของทางราชการมาแสดง
คือมีเอกสารที่ออกโดยราชการมาแสดง หนึ่งร้อยสี่สิบสี่ ราย แล้ว พวกหนึ่งพวก
ที่สามก็คือเอาเอกสาร เอามาแสดงเหมือนกันแต่ว่าเจ้าหน้าที่

เอ๊ะมันน่าจะไม่ชอบด้วยกฎหมาย
อีกกลุ่มหนึ่ง อยู่นอกพื้นที่ความรับผิดชอบ ของกรมป่าไม้
ราย รวมกันแล้วเนี่ยอยู่ระหว่างดำเนินการตรวจสอบเอกสารสิทธิ์
กับยี่สิบสองราย แล้วยังไม่ได้แสดงเอกสารและไม่ไม่ไปพบผู้

ครองสี่ร้อยหกสิบราย เออสี่ร้อยหกสิบรายเนี่ยแปลกครับ ไม่มาแสดงเอกสาร แล้วพอ
เจ้าหน้าที่ไปถาม ไม่พบว่าใครเป็นเจ้าของ ไม่พบว่าใครเป็น
เจ้าของ บางแห่งก็เปิดดำเนินการอยู่ เจ้าหน้าที่ก็ทำหน้าที่
ไปรับคนมาพักจ่ายเงินจ่ายทองเก็บเงินเก็บทองถามว่า
เจ้าของเป็นใคร ไม่รู้ ไอ้พวกหลังเนี่ย เจ้าหน้าที่เขากำลัง
จะไปตัดน้ำตัดไฟ ถ้าตัดน้ำตัดไฟคนไปพักไม่ได้ เดี๋ยว
เจ้าของก็โผล่เอง เพราะว่าเดือดร้อน ตอนนี้เขากำลังจะไป
ตัดน้ำตัดไฟนี่พวกที่ พวกที่ไม่รู้ว่าใครครอบครอง อัน
เนี่ย ถ้าวิเคราะห์ดู ในส่วนที่ อยู่ในกรมป่าไม้ ก็ได้เห็น
ภาพชัดว่ากำลังทำอะไรอยู่ แต่ส่วนหนึ่ง ที่อยู่ในกรม
อุทยาน นี่ก็กำลัง ติดต่อขอคำตอบจากอธิบดีอยู่ว่า ของ
ท่านทำอะไรกันไปถึงไหน ของสปกเนี่ย เขาก็ใช้มาตราสี่สิบ
เดินหน้าไปเยอะแล้วเดี๋ยววันหลังจะเอามาดูว่าของกรม
อุทยานทำอะไรไปถึงไหน ของ ฝ่ายของสปก ทำอะไรไปถึงไหน
แล้วมีคำถามมาจาก จังหวัดเชียงใหม่แฟนรายการที่เชียง
ใหม่ อ้าวบอกวันก่อนมีข่าวว่า ถนนจากหางดงไปเสมิงอะ ที่
เรียกกันว่าหุบเขาไฮโซ มีรีสอร์ทดังๆของไฮโซ ของคนมียศมี
ตำแหน่งมีสถานะทางการเงินไปปลูกอยู่เยอะนะครับ ถามว่า
ดำเนินการไปถึงไหน อันนี้ก็น่าอยู่จะอยู่ในกลุ่มที่อยู่
ระหว่างดำเนินการตรวจสอบอยู่ หนึ่งพันกับยี่สิบสองรายเนี่ยน่าจะรวมที่

ว่าสุดท้ายขึ้นมาเนี่ย จะเป็นการลูบหน้าปาดจมูกไหม เพราะ
เจ้าของรีสอร์ทเขาไปคุยว่า
พวกเขาไม่มีปัญหาคุยกันได้ทำนองนั้น ฉะนั้นอธิบดี ไปดูดีๆนะ
ฝนต้องตกให้ทั่วฟ้าถ้าจะดำเนินการกันจริงๆต้องดำเนิน
กัน อย่างต่อเนื่องและรูปหน้าปะจมูกไม่ได้เลยงานนี้
ที่ภูทับเบิก ภูทับเบิกเนี่ย กำลังรื้อกันไปเยอะแล้วครับ
มาว่า เออภูทับเบิกเสร็จภูทับเบิกแล้วเป้าหมายต่อไป
ภูชีฟ้า ภูชีฟ้านี่อยู่ที่จังหวัดเชียงราย มีคนบอกว่า

เป็นการสร้างรายได้ให้แก่ท้องถิ่นมาก

คนไปแล้วไม่มีที่พัก

ทำยังไงที่จะให้ได้ประโยชน์ร่วมกัน
ก็คือว่าภูทับเบิกภูชีฟ้าอะไรพวกนี้

แต่ว่าถูกต้องตามกฎหมาย
ถูกต้องตามกฎหมายก็คือว่า กรมอุทยานหรือกรมป่าไม้
อาจจะเป็นเจ้าของรีสอร์ทซะเอง ถ้าบริหารจัดการไม่เป็นกลัวเจ๊งก็
ให้เอกชนมาบริหารจัดการให้ เพื่อให้คนไปจะได้มีที่พัก
ลักษณะเดียวกับที่องค์การส่งเสริมการท่องเที่ยวในอดีต
ที่กลายมาเป็นทททในปัจจุบันเนี่ย เขาไปสร้างเขาเองเลย
เขาใหญ่สมัยก่อนใครไปเขาใหญ่ขึ้นไปยอดข้างบนจะมีที่พักของอสท.
สทคือองค์การส่งเสริมการท่องเที่ยวในอดีต ตอนนี้ก็มาเป็นการท่องเที่ยว
แต่ตอนหลังนี้ไม่มีแล้วเพราะว่าที่พักข้างล่างมันเยอะ
ทำยังไงที่จะมีระเบียบ ที่จะให้คนไปและพักได้โดยถูกต้องตามกฎหมาย
อันนี้ก็น่าจะคิดในช็อตต่อไปแต่ช็อตแรกเนี่ยรื้อทิ้งก่อน
เพราะทำมาผิดกฎหมาย จากนั้นก็มาคิดกันดูว่า
พอจะอนุโลมยังไงให้คนไปแล้วมีที่พัก เพราะนี่เป็นการส่งเสริมการท่องเที่ยว
ถัดมาก็คือว่า หลังจาก ดำเนินการรื้อถอนจัดระเบียบแล้ว
สิ่งที่ต้องทำร่วมกัน ระหว่างตั้งแต่กรมที่ดินกรมป่าไม้กรมอุทยานสปก.
ก็คือต้องสังคายนา เรื่องการออกเอกสารสิทธิ์ ทั้งหลายทั้งปวงเนี่ยในรูปแบบต่างๆเนี่ย
ต้องยอมรับเลยว่าที่ผ่านมามั่วซั่วมาก มีปัญหา พิกัดไม่ชัดเจนเครื่องไม้เครื่องมือไม่
พองบประมาณไม่พอ ไอ้ที่ออก เอกสารสิทธิ์ผิดพลาดกันมาเนี่ย
ไปโทษชาวบ้านอย่างเดียวไม่ได้ โทษราชการด้วย โทษเจ้าหน้าที่ด้วย
ไหนจะมีปัญหา ระหว่างกรมต่อกรม มีปัญหาภายในกรมกันเอง
มีปัญหาระหว่างกรมต่อกรมที่เกี่ยวข้องแล้วในกรมแต่ละกรมก็มีปัญหาข้ามกระทรวงอีก
บรรทัศน์ในการทำงานไม่เหมือนกัน ฉะนั้นสิ่งที่คุณดำรงพิเดช
เคยเสนอแนะผ่านรายการนี้ก็คือว่า หลังจากนี้ พอจัดระเบียบเรื่องนี้แล้วเนี่ย
ถ้าไม่ทำอะไรให้ชัดเจน ไม่จัดระเบียบในระบบราชการให้ดี
กรมต่างที่เกี่ยวข้องวันหนึ่ง เรื่องนี้ก็วนกลับมาอีก
วันหนึ่งก็จะมีปัญหาคนไปบุกรุกอีก
ฉะนั้นตั้งแต่กรมที่ดิน เรื่องการออกโฉนด
กรมป่าไม้กรมอุทยานอะไรทั้งหลายทั้งปวงเหล่านี้
ทำยังไงที่จะบูรณาการร่วมกันให้เป็นบรรทัศน์
เหมือนในประเทศที่เขาเจริญแล้วอันนั้นก็พัวเลยกดลงไปนิดเดียวรู้
เข้าไปในคอมพิวเตอร์รู้เลยว่าที่ดินตรงไหนพิกัดอะไรยังไง
ของเราเนี่ยเรื่องนี้ต้องใช้คำว่ามั่ว
ตั้งแต่เรื่องการออกโฉนดของกรมที่ดินมาจนเรื่องป่าไม้มาเรื่องกรมอุทยาน
ไม่ชัดเจนครับ ฉะนั้นเมื่อไม่ชัดเจนอย่างนี้ก็จะมีปัญหา
นี่คือเรื่องที่คอสช จะต้องทำให้ชัดเจน ก่อนที่จะพ้นหน้าที่ไป

แห่งกับการจัดการใช้เวลา สอง เดือนก็คือสิ้นสุดพฤศจิกายนนี้ไหวไหมคะ?
ว่าจะต้องทำอะไรถึงไหนเพราะว่าบางเรื่องเนี่ยไปทำลวกๆไม่ได้ เดี๋ยวเขาฟ้องกลับเอา ค่ะ
และที่สำคัญหลังจากนี้ต้องไม่มีแบบนี้